ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวสวยคนนี้ค่ะ
ท่ามกลางนักข่าวที่ไปรอทำข่าวเยอะเช่นเคย
แน่นเหมือนเดิม ใช่แล้วอีเวนต์เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
และข่าวผัวพันเรื่องแฮ็กไอจีพีชพัชระที่ไปฟ้องปอทล่าสุดว่าอย่างไรบ้าง

เรื่องทุกอย่างมันจบลงแล้วไม่ว่าไม่ว่าจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมมัน

ก็ได้เห็นตามข่าวค่ะ
คนที่ตอนนี้เข้าใจว่าเราเป็นคนแท็กเราอยากบอกอะไรเขาบ้าง

หนูว่าหนูก็ต้องทำให้ชีวิตเราปกติอะเนาะ

คุณเห็นน้องแพทย์สวยแบบนี้เนี่ยถูกเนรมิตโดยคุณป้อมวินิต
ให้สัมภาษณ์เฉพาะเรื่องงาน แต่พอถามน้องก็ตอบนะ ถูกต้อง น้องก็ตอบ